ชายฝั่งชนจิต สมาชิก รัฐสภา
ก่อนอื่นต้องต้องขอขอบคุณท่านประธานและขออนุญาตในการใช้เวลาอันมีค่าของสภาแห่งนี้
ในการที่จะอภิปรายสนับสนุนยติของ เพื่อนสมาชิกฝ่ายค้าน
ประเด็นที่สำคัญก็คือการ ยืนยันในหลักการว่า
เราต้องร่วมกันโหวต รัฐธรรมนูญฉบับ ร่างแก้ไข ที่เสนอต่อสภาสู่วาระที่สามแล้ว
ผมมีเหตุผลอธิบายครับท่านประธาน
แต่ก่อนอื่นผมอยากจะกล่าวกับ พี่น้องประชาชนและสมาชิกรัฐสภา
ผู้มีเกียรติทั้งหลายในสภาแห่งนี้ว่า
ผมเคยพูดว่า เราอย่าฉุดรั้งอนาคตของคนรุ่นใหม่
หรือคนรุ่นต่อไปไว้ในมือของพวกเรา
หรืออย่าหยุดฉุดรั้งอนาคต ของคนรุ่นต่อไป
ไว้ในอุ้งเท้าหรืออะไรก็ตามของคนรุ่นเก่า
อย่าไปภาคภูมิใจในอนาคตหรืออดีตที่หวานหอมของคนบางกลุ่มบางพวก
ผมขอบใจ สารรัฐธรรมนูญที่

คำวินิจฉัยไว้ใน หน้าที่ห้า
ก็ขออนุญาตท่านประธานอ่าน
และถือเป็นกฎหมายที่ต้องมีความยืดหยุ่น
เพื่อให้คนในสังคมรุ่นใหม่สามารถจัดการกับความเปลี่ยนแปลง
หรือความหลากหลายทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา
นี่คือศาลรัฐธรรมนูญได้เห็น ถึงอนาคต
ว่าสังคมมันไม่สามารถที่จะยืนอยู่กับที่ได้
แล้วเราในฐานะที่เป็นคนรุ่นปัจจุบันและรับผิดชอบ
ในภายใต้อำนาจอธิปไตยที่เป็นของประชาชน
นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเรียกร้องให้ทุกท่านได้สำนึก
ผมเคยกล่าวไว้ในสภาแห่งนี้ว่า

เปรียบดังระเบิดเวลา
ที่เราช่วยกันนั่งทับอยู่ในเวลานี้
ถ้าท่านเคยเป็นทหาร
และบางท่านที่เป็นสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้
เคยมีส่วนในการร่วมรบที่ประเทศเวียดนาม
ท่านคงนึก ผืนดินที่เป็นเมืองกูชีได้
ว่าการวางกับดักกลไกซับซ้อนมากๆเนี่ย
มันไม่สามารถจะฝ่าด่านไปได้
วันนี้รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพัน
และกระบวนการในรัฐสภาแห่งนี้เนี่ย
ก็เหมือนกับเรากำลังเดินผ่าไปในบนผืนดิน
ที่เป็นเมืองใต้ดินของเวียดนามที่เรียกว่าเมืองกุชี
นี่คืออันตรายที่มันอยู่รอบด้าน
ว่าอนาคตของประเทศชาติมันจะไปอยู่ตรงไหน
ในท่ามกลางสถานการณ์ของการแข่งขันระดับโลกได้หรือไม่
นี่คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องพูด
ต่อจากนี้ผมจะกำหนดตัวเอง
ไม่ให้เป็นสมาชิกรัฐสภาที่มีเกียรติแห่งนี้
แต่ขออนุญาตเป็นประชาชนที่จะสะท้อน
ประชาชนที่ต้องอดทนได้ทุกอย่าง
ประชาชนที่ ผอมโซเหมือนสังย่าผมขออนุญาตยกบทกวี ที่มันเป็นเพลงที่พวกเราได้ยินได้ฟังมาก่อน
ประชาชนที่ไม่ใช่คนที่ยิ่งใหญ่ ไปไหนก็คนไม่ยกมือไหว้
และไม่ต้องเอามือซุกหว่างขา
ประชาชนที่ไม่เคยแสวงหาอำนาจและไม่เคยคิดผูกขาดประเทศไทย
แต่ประชาชนที่ต้องการสิทธิเสรีภาพและความเป็นประชาธิปไตยให้เกิดในแผ่นดินนี้
ทีนี้ผมขอเข้าเรื่อง ว่าในสภาแห่งนี้ ที่ว่าทรงเกียรติกัน อย่างเต็มที่
พูดทุกครั้งก็ทรงเกียรติเนี่ย ประชาชนอยู่ตรงไหน
สภาแห่งนี้หาคำตอบให้ผมได้ไหม

และอำนาจที่ศาลรัฐธรรมนูญเขียนว่า มีเป็นผู้ทรงอำนาจในการสถาปนา รัฐธรรมนูญ
สมาชิกสภาไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
หรือท่านที่เป็นสมาชิกวุฒิสภา
นี่คือส่วนหนึ่งที่เป็นตัวแทนของอำนาจอธิปไตยของประชาชน
และเป็นผู้ถืออำนาจสถาปนาอยู่ด้วย
ท่านบอกว่าประชาชนไม่เคยต้องการรัฐธรรมนูญใหม่
ท่านเห็นนอกสภาไหมครับ
มีกระบวนการเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษา ประชาชน
ล้วนแต่ต้องการให้มีรัฐธรรมนูญใหม่
เพราะเขามองเห็นแล้วว่ารัฐมนูลฉบับปี สองพัน
เป็นรัฐมนูลที่มีปัญหาไม่ใช่ปัญหาของประชาชนในวันนี้
แต่มันจะเป็นปัญหาของประชาชนในอนาคตด้วย
ว่าจะพาประเทศนี้ไปอย่างไร
เรายอมรับกันไหมว่าเราคือคนที่มีส่วน
ในการ เป็นมีฐานะที่ถืออำนาจอธิปไตยของประชาชนและอำนาจสถาปนาอยู่ด้วย
การลงมติ วาระสาม
ไม่ใช่การร่างรัฐธรรมนูลใหม่
แต่เป็นการเปิดกลไก ให้มีลักษณะของการไปสร้างรัฐมนูลขึ้นมาใหม่
นามของรัฐมนุนฉบับประชาชน

เราจะตีความว่าการลงมติในวาระสาม
ว่าเป็นการร่างรัฐธรรมนูลใหม่ไม่ใช่
แต่เป็นการเปิดกลไกที่มันเป็นกับดัก

เลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐมนูล

อย่าตีความว่าเป็นการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ในฉบับ ที่ร่างมานี้
นี่ถ้าตีความแบบนี้

เรากำลังชักเขย่อ
ดึงกระบวนการการแก้ไขรัฐมนูลใหม่

เพื่อที่จะกระบวนการของการเสวยอำนาจ
ยังดำรงอยู่อย่างยาวนาน
ตามแผนยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีหรือไม่
ก็อยากจะฝากท่านประธานและเพื่อนสมาชิกรัฐสภาทั้งหลายว่า

และระเบิดที่นั่งทับกันอยู่เนี่ย
ท่านจะยอมปลดล็อกมันหรือไม่

ขอบคุณครับต่อไปเชิญ